เอาคุณผู้ชมคะไม่มีเรื่องแบบนี้มาเล่านี่มันไม่ใช่นิวส์โชว์
ช่างยกพวกตีกันมันมีอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปนะคะวัยรุ่นเกือบยี่สิบคน
มีมีดยาวในมือวิ่งกรูกันเข้าไปที่รถเมย์
จอดอยู่ที่ท่ารถปฐุมธานีค่ะ

ปฐุมธานีตะโกนด่ากันท้าทายกันทุบรถเมย์
เป็นเหมือนอริต่างสถาบันนะคะ

ฝั่งหนึ่งก็กรูไปแบบนี้นะคะ
กว่าเหตุการณ์จะสงบชาวบ้านต้องโทรแจ้งตำรวจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนเก้าโมงเช้าวันนี้
ทีมข่าวของเราไปคุยกับน้องผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิป
น้องเล่าให้ฟังว่าสองสถาบันนี้เหมือนนัดกันมา
กลุ่มหนึ่งมารอที่ท่ารถอีกกลุ่มหนึ่งนั่งรถเมย์เข้ามา
แล้วใส่กันเลยค่ะนี่ นัดกันมาแบบนี้ คนเห็นเหตุการณ์รีบแจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาถึงก็แยกย้ายหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เจ้าของคลิปบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่ามีใครบาดเจ็บหรืออะไรหรือเปล่านะคะ
ต้องถามทางตำรวจแล้วล่ะค่ะว่ายังไงจับกุมใครได้บ้างไหม
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าสองสถาบันนี้คือใครยังไงกันบ้าง
เรียกมาคุยแล้วมาทำประวัติแล้ว
เชิญอาจารย์ของทั้งสองสถาบันมารับทราบพฤติกรรมของนักเรียนด้วย
ทีนี้รถเมที่โดนทุบที่เสียหายก็เสียหายนิดหน่อย
ไม่ได้มีใครเจ็บจากเหตุการณ์นี้
แต่จะปล่อยไปแค่นี้ก็ไม่น่าจะดีนะคะ
เพราะมีอาวงอาวุธกันด้วยแล้วรถเมย์ถึงจะเสียหายนิดหน่อย
ก็เสียหายก็ต้องซ่อมให้เขา

และสองโรงเรียนนี้เนี่ยของไอ้เด็กพวกนี้
ผมเชื่อว่าที่โรงเรียนเนี่ยไฟติดแน่นอน
โรงเรียนที่เขาไม่มีไฟเนี่ยเขาต้องไปนั่งเรียนกันแบบ

ไม่ไปเรียน อืมทำไมก็ไม่รู้